อีกเรื่องหนึ่งเราก็ตรวจสอบข้อมูลให้ทั้งสองด้านสองฝ่าย
นะครับก็สืบเรื่องมาจากคลิปคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ถูกระบุว่ามีกำนันหญิงคนหนึ่งตบหน้าลูกบ้านจนเลือดอาบ
เหตุเพราะมาถามถึงมาทวงเงินชาปนกิจสงเคราะห์ของสามี

ให้รู้ ไม่รู้ไว้กูไม่ได้แม่มึง มาทำกูขนาดนี้ ทำไมกำนันทำอย่างนี้อะ มึงเมยาเราเป็นเด็กเราอย่า
มันเตะกูก่อนกู
นี่ฮะคือในคลิปบอกว่าเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
กำนันหญิงคนหนึ่งก็ทำร้ายร่างกาย
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาถามถึงเรื่องเงินชาปนกิจสงเคราะห์ของอดีตสามี
แต่ความจริงเขาก็เป็นญาติญาติกันนะครับ
แล้วก็ไม่ให้กันทำร้ายร่างกายกัน
ฝ่ายที่เป็นลูกบ้านที่ถูกทำร้ายก็ได้แต่ยืนร้องไห้
แล้วก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยกันห้าม
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุยกับหญิงคนบาดเจ็บนะฮะ
เดี๋ยวมีกำนันด้วยนะฮะกำนันหญิงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟัง

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าห้ามกราคม
ที่ตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนี้อดีตสามีของเธอเจ็บหนัก
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุริราชที่กรุงเทพ
ด้วยอาการเชื้อราในสมองใช้เครื่องช่วยหายใจ

คือถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจก็เสียชีวิตนั่นแหละเนี่ยฮะ
ที่เธอถูกทำร้ายเนี่ยเธอบอกเนี่ยโอ้โหร่องรอยเนี่ยหนักเลย
เธอบอกว่าถ้าอดีตสามีเสียชีวิตนะ
จะมีเงินชาปนกิจสงเคราะห์นะครับทั้งหมดที่จะได้
คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ
ตามคลิปที่เห็นก็คือเธอไปที่สุพรรณที่บ้านของสามีนะครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นอดีตสามีแต่มีลูกด้วยกันอยู่
เธอไปขอแบ่งเงินจากกำนันหญิงสามหมื่นบาท

ส่วน กองทุนเงินล้านที่อดีตสามีไปยืมมาแล้วติด
หนี้อยู่สี่หมื่นเก้าไม่เป็นไรเดี๋ยวชำระหนี้ให้แทน
เดี๋ยวตรงนี้ชำระให้แต่ขอแบ่งสามหมื่น
แต่ทางกำนันหญิงไม่ยอมนะฮะก็เลยมีปากเสียงกัน
จังหวะที่เธอกำลังจะเดินออกมาจากตรงจุดนั้น
กำนันหญิงเดินตามมาและทำร้ายเธอตามคลิปที่เห็น
ก็ด่าเราไปอะไรไปอย่างเงี้ยมันด่าเราก็ตอบมันด่าเราก็ตอบ แล้วเราก็กลับมันไม่ให้แล้วพอดีโทรศัพท์เขามามันกำลังโทรศัพท์ เออมันในเมื่อไม่ให้เราก็เดินกลับ มันวางจากโทรศัพท์มาได้มันเดินตามดิ้วดิ้วดิ้วอะนะ มาทำหลายนะดูดินะนะตามในคลิปมันแหละ เออพอเราล้มไปไม่
มาทำอย่างนี้ถ้าไม่มีคนอยู่มันฆ่าตายนี้ มันใจดำ
ไม่เอาแล้วมันทำอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเอาแล้วไอ้มันไป
เพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มนะฮะคุณศักดิ์สิทธิ์ก็คุยกับลูกสาวของ คนที่ถูกทำร้ายแล้วก็คนที่เจ็บหนักอยู่นะ
เพราะเงินชาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยตามหลักการแล้วก็คือผู้ที่ฝากเอาไว้ก็เสียชีวิตแล้วถึงได้
คนที่ได้ก็คือทายาทใช่ไหมเออแล้วตกลงมันยังไงทำไมต้องไปขอจากกำนันนะฮะ
ลูกสาวของนางอำพันธ์นะครับแล้วก็คนที่ป่วยหนักอยู่นะครับบอกว่า คือเนี่ยหารือกันหมดแล้วนะครับ
ว่า คือยังไงซะพ่อเนี่ยอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจ เดี๋ยวพ่อถ้าเสียชีวิตก็ต้องจัดงานศพกัน
ก็เลยสอบถามไปยังกำนันที่อยู่ในคลิปนะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินชาปนกิจสงเคราะห์ที่พ่อฝากเอาไว้
กำนันที่อยู่ในคลิปบอกว่าพ่อไม่ได้ส่งมานานแล้ว ที่ตอนนี้ที่ยังมีอยู่เนี่ยเงินชาปนกิจสงเคราะห์เนี่ย ค่ะ
กำนันส่งเองอันนี้กำนันส่งเองแต่เขาเป็นเครือยาศกัน
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยไปถามว่าเออจะขอแบ่งสักส่วนหนึ่งได้ไหมล่ะ เอามาจัดงานศพถ้าเกิดว่า เขาทรายเขาเสีย
มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นตามคลิปเพราะว่าทางนั้นเขาไม่ให้
ส่วนอาการของแม่ตอนนี้ก็บาดเจ็บนะมีแผลที่ใบหน้าบวบช้ำบอบช้ำตามร่างกาย
และได้ไปแจ้งความไว้ที่สพด่านช้างแล้วข้อหาทำร้ายร่างกาย
กิจตัวนี้คือลูกหรือญาติอะไรเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้รับได้เกี่ยวข้องเลยแต่ว่ากำนันเขารับไปเต็มเต็ม เพราะเขาก็บอกว่าเขาส่งมาอันนี้ก็ถูกของเขาแต่ก็เหมือนว่าไปคุยขอเพราะว่า เอาเอา ใช่ด้วยความอนุเคราะห์หรือจะคิดว่าแม่ก็รับหนี้พ่อมาถ้าพ่อเป็นหนี้ ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเอาเงินเอาหนี้ย้อนกลับไปที่พ่อ เงินประกันตัวนี้ก็ต้องหักหนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เนี่ยต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงให้หน่อยนะ
เพราะว่าถ้าฟังจากลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อลูกกับญาติไม่มีสิทธิ์เลย
เพราะว่ากำนันเขาบอกเขาเป็นคนส่งแต่เงินความจริงต้องจ่ายให้ทายาทไม่ใช่เหรอ
ใครจะส่งก็แล้วแต่แต่คุณยังไงคุณก็ต้องจ่ายให้ทายาท
แต่ว่าทางนี้เขาบอกเขาไม่ได้ติดใจนะเขาก็ยอมรับว่ากำนันเป็นคนส่งนะ
ที่พ่อเขาไม่ได้ส่งเนี่ยทีนี้กำนันฮะเราเจอนะครับทุกผู้ชมครับ
นางสาวธนกรธนพัฒน์อภิเดชากำนันตะบนวังยาวที่อยู่ในคลิป
กำนันธนกรชี้แจงว่าอย่างนี้ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะกันมีเรื่องกันในฐานะกำนันกับลูกบ้านนะ
ขอให้เข้าใจหน่อยเป็นเรื่องในครอบครัวนะ
เพราะว่าเธอและคนในคลิปเป็นญาติเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันมาตลอด
เรื่องที่นางอำพันธ์บอกว่า มาต่อรองเรื่องเงินชาปนกิจสงเคราะห์ของอดีตสามี
เธอบอกว่าเรื่องนี้มันคุยกันไปนานแล้วนะคุยกันไปแล้วว่าจะช่วยอะไรยังไงกัน
แล้วทำไมมันถึงลงไม้ลงมือกันเนี่ยเดี๋ยวฟังนะฮะฟังกำนันธน
ก่อนนะฮะ ก็จะมาขอต่อรองจะมาขอต่อรองคือหนูก็บอกว่าหนูคุยไปแล้ว
หนูคุยกับไอ้เบิร์ตไปแล้วหนูก็พูดอย่างนี้เนาะหนูก็พูดไปแล้วบอกว่าไอ้ส่วนที่ว่า
มันจะเอาไปที่หนูสวนว่าเหมือนหนูให้หนี้พ่อมันเนี่ยมึงจะเอาไปทำศพพ่อมึงก็เรื่องของมึง
และไอ้ส่วนที่กูจะทำบุญร่วมเนี่ยเดี๋ยวกูทำเองหนูก็พูดอย่างนี้
แต่ส่วนที่ว่ารถมูลนิธิจะไปรับถ้า

ลงไปด้วยกันก็แค่นั้นไม่

โรงพยาบาลปางตายอะแล้วค่อยมาว่า นี่

ก็มีกำนันน่ะเจ็บมาก

อยากจะพาก

ไม่เป็นไรตอนนี้
เขาเป็นครูแล้ว อืม

ค่ะ ฝากขอบคุณเขาด้วยที่
ว่าให้เราได้รู้ว่า

พี่น้องนามสกุลเดียวกัน

เราช่วยเหลือทุกอย่าง อืม
แต่เขาทำกับเราแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นว่าฝั่งกำนันธนกรเธอบอกว่าเธอก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
แต่ไม่ได้แจ้งความไปขอลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพ.

เขาแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ที่สพด่านช้าง